มีเหตุการณ์เกิดขึ้นในปั๊มน้ำมันในกรุงเทพเนี่ยฮะประมาณตีห้าตีห้าครึ่งที่ผ่านมาครับ
วัยรุ่นเนี่ยยกพวกมารุมทำร้ายกันค่ะคือฝั่งที่เขาถูกทำร้ายเนี่ยบอกว่าก็ยังงงอยู่
ความจริงก็นัดมาคืนเสื้อผ้ากันแล้วก็มีการถามกันเออมามองหน้าทำไม
หายไปพักหนึ่งเอากลับมาตีเขาซะแล้ว ภาพจากกล้องวงจรปิดในปั๊มเนี่ย อ้าว
จับภาพเอาไว้ได้นะครับทุกผู้ชมครับจะเห็นว่ามีกลุ่มวัยรุ่นนะครับ
อาวุธนี่มาด้วยนะฮะมาในปั๊มตีห้ามากันสี่ห้าคันสิบกว่าคนนะครับ ไม่หลับ
ไม่นอนกันเหรอคะตีห้าเนี่ย นี่ฮะอาจจะตื่นเช้าหรือยังไงก็ไม่รู้ ไปใส่บาตรหรือเปล่านะนี่ฮะ อ๋อตื่น
พอไปถึงเนี่ยลงจากรถวิ่งไปหาวัยรุ่นชายคนหนึ่งที่นั่งอยู่แถวปั๊มนะครับ
ว่างปลาสิ่งของใส่เขาจนวัยรุ่นชายคนนี้ต้องหนีเข้าไปในห้องที่เป็นสำนักงานของปั๊ม
เดี๋ยวในมือถืออะไรมาหรือเปล่า
คนเจ็บนี่ชื่อนายซูมินนะครับอายุ๒๒
องปีนะครับ มีมีดมีมีดนะพยายามจะไล่ฟันนะ ในมือแต่ในมือมีมีด
คนที่อยู่ข้างนอกนี่ก็ปลาก้อนหินปลาเก้าอี้อะไรเข้ามาด้วย

นี่ฮะกลุ่มผู้ก่อเหตุจะอยู่ตรงนี้นะฮะ
ศรเราชี้เอาไว้เนี่ย คาอยู่ตรงประตูเนอะ
สุมินนี่เขาอยู่คนเดียว ค่ะ นะฮะ ช่วงปลาเข้ามาเนี่ย เดี๋ยวจะเห็นว่ามีมีอะไรปลาเข้ามาแล้วแบบมันเฉียด
อุ้ยนี่นี่มาทางหน้าต่างเหรอ เนี่ยมาแบบ หลายมุมไปหมด
นั่นก็มีมีดเหมือนกันใช่ไหมนั่นน่ะกลุ่มคนก่อเหตุ
แล้วเมื่อกี้เดินเข้ามาถึงแล้วนี่ฮะนี่จังหวะเนี้ย โอ้โหนี่ฮะตีห้าครึ่งนะครับ
ปั๊มน้ำมันแถวถนน เทพรักษ์นะครับถนนตัดใหม่วัชบลสะพานใหม่ครับ
เขตบางเขนกรุงเทพนะฮะนายสุมินคนเจ็บอายุยี่สิบสองนะครับ
สุดท้ายเนี่ยเขาถูกของมีคมแทงเขาที่แก้มซ้ายบาดเจ็บ
ก่อนที่พวกนี้จะหลบหนีไปนี่ฮะเสร็จเรียบร้อยก็เดินมาขึ้น
ถแล้วก็พากันขี่หลบหนีไปนะฮะ มากันหลายคนเหลือเกินนะครับ
มีเพื่อนของคนเจ็บทั้งชายและหญิง เจ็ดแปด คนเนี่ย รอให้ปากคำกับตำรวจอยู่นะครับ
เราได้คุยกับ วัยรุ่นหญิงคนหนึ่งอายุสิบเจ็ดปีนะครับ
สมมุติว่าชื่อปิงก็แล้วกันนะเนี่ยฮะ
กลุ่มนี้ก็จะมีชายหญิงอยู่ด้วยกันนะครับ
บอกว่าเมื่อสองสัปดาห์ก่อนเธอรู้จักผู้หญิงคนนึงชื่อเหมียว
อายุสิบหกนะชื่อสมมุตินะครับ
รู้จักที่ร้านเหล้าแห่งหนึ่งหลังจากร้านปิดเนี่ยในวันนั้นเนี่ย
เหมียวได้อาสาพาเธอไปส่งที่บ้านพักในซอยผลโยธินห้าสิบ

แล้วก็นัดแน่กับเหมียวว่าเออให้เอาเสื้อผ้าที่ยืมไปเนี่ย
เอามาคืนที่ปั๊มน้ำมันแห่งนี้ก็แล้วกัน
วันนั้นอาจจะมีการเปลี่ยนโซ่พ่งเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรกันนะครับ
เหมียวก็มาตามนัดนะฮะตีห้าครึ่งเนี่ยที่ปั๊มเนี่ย

มากับเพื่อนชายวัยรุ่นคนหนึ่งคืนเสื้อผ้ากันเสร็จ
ชายที่มากับเหมียวเนี่ยหันไปถามเพื่อนของปิง
ที่นั่งอยู่ใกล้บอกมองหน้าทำไม

ผ่านไปอีกสองชั่วโมงก็กลับมาตามภาพเลยฮะ
มากันสี่ห้าคันสิบกว่าคนนะครับ
มาถึงก็ ปลาขวดใช้มีดไล่ฟันนายสุมินเพื่อนของเธอนะครับ
หลังก่อเหตุแยกย้ายกันหลบหนีไป
วันนี้คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ไปที่ปั๊มน้ำมันที่เกิดเหตุนะฮะ
ข้าวของในห้องสำนักงานยังเสียหายอยู่เลยฮะ
ขอบหน้าต่างก็แตกหักเนื่องจากฝั่งที่มาเอาเรื่องเขาเนี่ย
ปีนเข้ามาแล้วก็ปีนหลบหนีอะไรอีกนะครับ

ครับ เห็นเขาตีกันน้องก็หนีแล้ว
อยู่เซเว่นนู่นมันก็เล่าอะไรไม่ได้หรอก
เหมือนประมาณว่าด้วยความที่อยู่คนเดียวแล้วเขามากันหลายคน
ใช่แต่ถ้าแบบมีตอนนั้นไม่มีลูกค้าด้วยไงพี่

แต่พวกมีเรื่องกันมันไม่ใช่คนหน้าร้านไง
เขาบอกเขายังงงอยู่เขาไม่รู้จักไม่รู้อะไรเลย
ไม่ได้มีเรื่องอะไรด้วยเลยมาถึงถามมองหน้าทำไม

ไม่รู้มันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการทวงเสื้อผ้าอะไรหรือเปล่า

บางเขนนะครับ ใครเริ่มก่อน เออ

เข้ามาฟันครับ

เขาบอกว่าเรามองหน้าหาเรื่องเขาเหรอหรือว่าไง ไม่ใช่ผม
ครับพี่ อ๋อเป็นที่มองหน้าก็คือเป็นเพื่อนอีกคนนึงแต่เราไปห้ามหรือว่าอะไรถึงบาดเจ็บ ครับพี่

ตอนนี้ตำรวจเรียกพยานที่อยู่ในที่เกิดเหตุ

เป็นเยาวชนหญิงคนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่ง

จากการสอบปากคำทราบว่าวัยรุ่นหญิงสองคน

แล้วสองฝ่ายก็พาผู้ชายมาด้วย
ฝ่ายหนึ่งแปดอีกฝ่ายหนึ่งสองสามคน
เจอหน้ากันฝ่ายผู้ชายเนี่ยก็เลยกลายเป็นมองหน้าหาเรื่องกัน
แล้วก็เลยย้อนมาทำร้ายกันอย่างที่เห็นในคลิปนะครับ
ตอนนี้ก็ให้คนที่เป็นคนเจ็บเนี่ยไปชี้จุดเกิดเหตุนะฮะ
แล้วก็ได้นำตัวผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ย
ไปชี้จุดเรียบร้อยแล้วก็ไปจับวัยรุ่นสองคนได้แล้วฮะ

นี่ไปคุมตัวได้แล้ว คนที่ถือมีดไปไล่ฟันเขาอะ ค่ะ

ส่วนวัยรุ่นหญิงนะฝั่งของผู้ก่อเหตุ

แม่ คืออย่างนี้นี่ไม่ได้นะฮะ

คือมองได้ฮะมันก็มีบางพวกแล้วฮะ
คือมันอยู่กันเยอะถ้ามันอยู่คนเดียวคงไม่กล้าหรอก